ตั้งแต่เข้าสู่ฤดูฝนมีข่าวเรื่องของหนอนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
นอนบุกบ้านนอนบุกโรงเรียน
คราวนี้หนอนบุกวัดนะคะ
ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอปราศาสตร์ค่ะ
หนอนบุกวัดนับล้านตัว
ซึ่งต้องบอกว่าบางส่วนก็เริ่มเป็นดักแด้
รอที่จะเป็นผีเสื้อค่ะ
ถ้าเป็นผีเสื้อล้านตัวน่าจะสวยดี
แต่ระหว่างที่ยังไม่เป็นผีเสื้อเป็นนอนแบบนี้

คุณผู้ชมที่กลัวหนอนอาจจะหันหน้าไปทางอื่นนะคะ

ดักแด้สีเขียวที่เห็นอยู่เป็นพัฒนาการตามธรรมชาติของหนอนคืบนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็นำหนอนบางส่วนไปทดลองขังไว้ในถังพลาสติก
หลังจากช่วงสองวันที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
หลายแห่งมีกองทัพหนอนคืบนับล้านตัว
ออกมากัดกินใบไม้ต้นประดู่และต้นกัลปพฤกษ์
โดยเฉพาะที่วัดราชมุณีบ้านโคกจำเริญ
หมู่ห้าตำบลตานีอำเภอปราศาสตร์
มีหนอนตัวอ่อนกัดกินใบประดู่ภายในวัด
แล้วก็ลุกคืบเข้าไปในห้องน้ำ
ไปที่ลานหน้าอบตตานีจนเจ้าหน้าที่ต้องนำรถดับเพลิง
ไปฉีดน้ำเพื่อไล่หนอน
แล้วก็ไปทำความสะอาดบริเวณสาราการประเรียนวัด
เนื่องจากมูลของหนอนซึ่งเป็นใบไม้เนี่ย
มีกลิ่นเหม็นค่อนข้างจะรุนแรง

ขังไว้ในถังพลาสติกก็แปรสภาพ
เป็นดักแด้สีเขียวแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องรอสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ก็จะกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงาม
แต่ช่วงนี้ยังเป็นหนอนอยู่นะคะ

งั้นรอก่อนรอเขาเป็นผีเสื้อก็จะสวยงามรอไหวไหม
บางท่านอาจจะกลัวต้องขออภัยท่านทานข้าวตอนนี้อยู่นะครับ